วันนี้หนึ่งกันยาเริ่มต้นเดือนใหม่นะฮะ

ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ

วันนี้รางวัลที่หนึ่งออกมาเนี่ยคนบอกว่า

โอ้โหเลขออกมานี่มันเรียงกันแบบเนี้ย

ดิฉันยังคิดเลยโอ้โหเลขแปลกมากเลยนะ

ตามตัวกันได้ง่ายมากเจอกันแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะ

วันนี้ไทยรัฐทีวีเองก็ถ่ายทอดสดนะครับ

รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับที่ออกมานะครับ
วันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เจ็ด

นี่นะอ้าวใครถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างเนี่ย

ส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะฮะ
แต่ว่าดูนะฮะภาพรวมนะครับของวันนี้นะครับ

งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะ
สาม รางวัลที่หนึ่งก็อย่างที่เห็น
รางวัลข้างเคียงก็ยังไม่เห็น

เลขท้ายสองตัวนะ

มีรางวัลเลขท้ายสามตัว

ทีนี้ท่านผู้ชมครับคนฮือฮากันมาก

งวดวันนี้เนี่ยออกมาเนี่ยโอ้โหดูแล้วมัน

ท่านก็ต้องคิดว่าโอ้จะไปถูกเหรอนะ

ลองดูนะฮะถ้าย้อนไป

ผมไปดูข้อมูลมานะครับรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดต่างที่ดูแล้วแบบมันจะเป็นเลขเลขที่เรียงเรียง
แล้วก็ออกยากเนี่ยมีนะครับอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนี่งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมปีห้าสองนู่นนะฮะ
มี เจ็ด เจ็ด เจ็ด หก หก หนึ่ง งวดหนึ่งมิถุนายนปีห้าสองเหมือนกัน
แปดงวดหนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอาใครถูกงวดนั้นบ้าง ค่ะ
ก็เคยมีอะไรมีเลขแปลกอยู่หลายรอบ
นี่นะงวดสิบหกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะ

กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดนะ นี่เห็นไหม

จริงมีอีกหลายงวดที่จะออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะ
อย่างปีห้าห้าเนี่ยผมไปดูเนี่ยงวดสิบหกกรกฎาคม เก้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แบบเนี้ย
ค่ะแต่ลองเปรียบเทียบกันดูงวดนี้ก็ว้าวสุดจริงนะคะ
เอาถามว่าเลขสวยไหมเลขสวยนะ

อื่นที่ก็ถือว่าเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งที่แปลก
แต่งวดนี้คือคือสุดอะคือสุดจริง

มาดูหน้าค่าตาเศรษฐีใหม่งวดนี้นะคะ
ต้องบอกว่างวดนี้เยอะนะคะ
ที่เราเจอตัวคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่เลขแปลกนะคะ

เป็นแม่ค้านมเปรี้ยวเมืองหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ครับ

ลอตเตอรี่ใบเดียวรางวัลที่หนึ่งรับไปเลย
เหนาะหกล้านบาทค่ะ ครับ
ส่วนอีกคนเป็นนุ่มเชียงราย

ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีใหม่อายุน้อยแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ
รายนี้เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี

เป็นเจ้าของเงินรางวัลสิบสองล้านบาท

เพราะถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบนะคะ

ทีนี้ค่ะก็มีหลายคนนะคะที่ยิ้มแย้มอารมณ์ดีเพราะถูกรางวัลนะคะ
เดี๋ยวค่อยเล่าต่อมีหลายคนที่เราไปเจอตัวมาบางคนเนี่ยนะ
ได้หกสิบล้านบาทคุณภาคภูมิ

สิบใบแต่ให้ดูอันนี้ก่อนค่ะ

ออกรางวัลคือเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดใช่ไหม

แล้วดูคุณพี่เขานะคะต้องให้เห็นสายตาเขานิดนึงค่ะ
ต้องให้เห็นสายตาเขานิดนึงเพราะเขามองบนค่ะ

โอ้โหก็พี่ซื้อกลับหัวกลับหางสักขนาดนี้

เขาก็เลยบอกว่าใครที่ท้อแท้หรือหมดกำลังใจ

ขอให้ดูภาพนี้ไว้เพื่อสู้ชีวิตกันต่อไปครับ

ว่าเขาถูกแบบใกล้สลับไปสลับมา
นี่ฮะนี่ท่านนี้ดูไทยรัฐทีวีนะคุณเขียนมาสอน

ผิดไปเลขเด็ดแต่ได้รางวัลข้างเคียงถูกไหม
คนนี้ได้ข้างเคียงเมื่อสักครู่นี้ข้างเคียงนี่รางวัลรู้สึกจะสองแสน
แต่ก็มันต่างกันไงกับรางวัลที่หนึ่งไง

ข้างเคียงก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แสนอะนะ
มีใครอีกฮะที่เขา เฉียดสลับไปสลับมาเฉียดเนี่ย

เดี๋ยวลองให้ดูไปเลยนะเอาไปเลยฮะมีไหมฮะที่สลับไปสลับมา
คนนี้ดูไทยรัฐทีวีของเรานะครับนี่คนนี้

คือคนที่ซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะผมว่าเขาก็คงจะตั้งใจซื้อเลขท้ายสองตัวเป็นหลัก
เขาก็คงบอกไม่เป็นไรเลขหน้าไม่เป็นไรอยากได้เลขท้ายเลขนี้ประมาณนี้เนอะ

อย่างเงี้ยครับ อ่าเอาละครับทุกผู้ชมครับทีนี้นี่คนนี้ซื้อเก้าที่มีทุกตัวใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดเก้าอะไรอีกนะฮะ อืม ท่านผู้ชมครับทีนี้มาดูหน่อยนะครับ
ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะอย่างท่านนี้เนี่ย
สิบใบนะครับหกสิบล้านบาท เป็นนุ่มหาดใหญ่ครับ ค่ะ
ชื่อว่านายเริงศักดิ์สิริสงครามอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นนายตรวจรถไฟสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ
วันนี้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งสิบใบไปลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานที่สพหัดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่ฮะ
ผู้ชายคนนี้ครับนี่เศรษฐีใหม่ครับหกสิบล้านนะครับ
ไปกับนายนรงพรณพัทธลุงอดีตประหลัดจังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นพี่บุญธรรมนะฮะก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคัก
ของการแสดงความยินดีใครเห็นก็มาถ่ายรูปด้วยนะครับ
มาร่วมแสดงความดีใจด้วย เศรษฐีใหม่หกสิบล้านบาทนะครับ
คือคุณเริงศักดิ์เนี่ยบอกว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบใบมาจากแผงขายสลาก
แถวแถวถนนนางงามในเขตเทศบาลนครสงขลานะฮะ
ตั้งใจก็คือตั้งใจซื้อเลขท้ายสองตัวคุณเขียนมาสอน ค่ะ
เพราะว่าเป็นเลขของหลวงปู่ทวดรุ่นสองสี่เก้าเจ็ดที่ฝันเห็น
ก็เลยไปหาซื้อเลขท้ายเก้าเจ็ดได้มาสิบใบนี่แหละนะ
คือเก้าเจ็ดเนี่ยมีแค่เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ด ค่ะเขาก็เลยบอกไม่เป็นไร
ก็อยากได้เก้าเจ็ดเลขหน้าไม่เป็นไรหรอก ถูกต้องคือถ้าคนซื้อเลขนี้
เขาคงจะคิดว่าโอ้โหยากมากจะออกรางวัลที่หนึ่งเลขเก้าจะไปเรียงกันทุกตัว
เหลือเจ็ดตัวเดียวตรงท้ายมันยากมากแต่เราอยากได้เก้าเจ็ด
ก็ซื้อมาโอ้โหถูกรางวัลที่๑ครับพอถูกรางวัลที่๑
วันนี้พอลอตเตอรี่ออกนะคุณเขียนมาสอนคุณเรืองศักดิ์เขาบอกว่า
เขารีบไปเลยฮะรีบไปที่รถของเขาเลยเพราะเก็บลอตเตอรี่ไว้ในรถ
ใช่ไหมครับ อืมแล้วได้เงินนี้จะคิดว่าจะพาไปทำ

สักครู่นะครับก็คงจะ คงจะ ให้พ่อแม่ก่อน ให้พ่อแม่ก่อนนะครับ

อยู่ในตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองนะคะ

ล่าสุธรรมอายุสี่สิบหกปี

ก็นำมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ

เขาก็เล่าว่าซื้อเอาไว้สองชุด

เลขเก้าหลายตัวมีเลขเจ็ดต่อท้าย

ลองซื้อเอาไว้แค่นั้นเลย

ตื่นเต้นมากนะคะก็จะนำเงินไปให้แม่

ผมซื้อหลายชุดอยู่ครับสองชุดครับ
ของการพูด ถ้าทำก็ยังไง

ใกล้กันน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมที่ระยองวิทยาคม

ค่ะถ้าคุณภาคภูมิติดต่อไปไม่ต้องรับสายก็ได้นะคะ
หรือถ้าไม่ได้เรียนที่นั่นหรือว่าไม่ได้โตมาที่ระยองก็ไม่เป็นไรครับ
ผมไปหาได้ครับพี่จรรย์นะเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะลองไปดูว่าเอ๊ะ

ค่ะแต่พี่เขาบอกก่อนหน้านี้คุณภาคภูมิไม่เห็นเคยติดต่อมาเลย

มีเศรษฐีคนใหม่นะครับเป็นเศรษฐีนีรายใหม่นะครับ
เธอเป็นสาวรับจ้างกรีดยางฮะชื่อว่านางนาตยาทองสั้นนะครับ
อายุห้าสิบสองปีนะครับนี่ฮะเสื้อสีส้มถือลอตเตอรี่อยู่นี่นะครับ
เป็นชาวตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซานะครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาทนะครับ
วันนี้ก็ไปกับสามีแล้วก็เพื่อนนะฮะ นี่ฮะเธอบอกว่า
ได้นั่งเล่นเฟซบุ๊กอยู่แล้วมีเพื่อนในเฟซบุ๊กเนี่ย
เขาแชร์ป้ายทะเบียนรถของนายกตอนที่ลงพื้นที่
ไปที่ไหนที่หนึ่งสักที่อะเธอจำไม่ได้นะ
ก็จำได้ว่าเลขทะเบียนรถนายกในวันนั้นที่ลงพื้นที่เนี่ยเป็นเก้าเจ็ด
ก็เลยเอาไปหาซื้อไปซื้อลอตเตอรี่แถวหน้าทกศสาขาหน้าเขาที่อำเภอเคียนซา
ได้เลขเก้าเจ็ดมาเป็นเลขท้ายสองตัวได้มาสองชุดชุดละสองใบ
ก็ไม่คิดว่าจะมีชุดหนึ่งคือสองใบเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะที่ซื้อเนี่ยคือตั้งใจแค่เลขท้ายเท่านั้น
เงินรางวัลที่ได้นะครับไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
ก็คงเอาไปใช้หนี้ใช้สินนะฮะที่พี่นัตยาเขาบอกนะครับ
ที่เหลือก็เก็บไว้ให้ลูกหลานเรียนหนังสือ
ตั้งใจว่าจะส่งให้เรียนให้สูงที่สุดจะได้ไม่ลำบากนะครับ

ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปบริจาคสร้างวัดแถวบ้านด้วย
นี่ฮะโอ้โหบุญกุศลนะฮะ
ส่วนกรณีสาวเมืองอุดรธานีค่ะนางสาวปวันรัฐ
ชัยจิระรัฐอายุสี่สิบสองปีนะคะเป็นแม่ค้าอาหารน้ำดื่มอะค่ะ
ก็ไปหาตำรวจที่โรงพักเมืองอุดรธานี
บอกว่าถูกสอดไส้ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเก้าใบ
เพราะว่าหลังมีการประกาศรางวัลเนี่ยค่ะก็นำมา ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
คือเธอตื่นเต้นดีใจมากไม่เคยถูกรางวัลใหญ่นะคะ
เคยถูกแค่เลขท้ายสองตัวแล้วก็นานมากแล้ว
กะว่าจะได้เงินแล้วก็จะเอาไปทำบุญ

แต่ไม่รู้ว่ามันมีการสอดแทรกสอดไส้อะไรมายังไง

รางวัลที่ห้านี่รางวัลละหนึ่งหมื่นบาท

ก็สองใบก็ได้สองหมื่น
ความจริงแล้วเธอมาลงบันทึกประจำวันมาบอกตำรวจเนี่ย

กลายเป็นว่าใบที่เหลือที่ไม่ได้ถูกสอดไส้เนี่ย

คนดวงเฮงค่ะที่จังหวัดเลยค่ะ

คนแรกก็คือนายนูนวงศาอายุ
เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่อยู่แล้วอยู่ในอำเภอเอราวัน
ก็เดินทางไปที่สพวังสะพุงไปกับแฟนนะคะ
ก็โชว์ให้ดูเลยสองใบ

ล้านนะคะนายมนูลนะคะ

ก็เขามีแฟนอยู่ที่อำเภอวังสะพุง
แล้วก็มีอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดน้องบัวลำพู

แฟนเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะเลขนี้เหลืออยู่

แล้วเลขเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดเหลืออยู่สองใบ

พอเก็บเอาไว้อ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลยค่ะ

ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปใช้หนี้อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ค่ะ
ส่วนนางสุขใจบุญหลายอายุสี่สิบสองปี
อยู่ที่ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

ขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ

แต่ก็เหมือนกับทุกงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ

เพราะว่าคนไม่ถูกเนี่ยย่อมเยอะกว่าอยู่แล้ว

เราก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำมาหากินกันต่อไป
ใช่ค่ะทำงานกันต่อค่ะ